ไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้เอาภาษีมาอุ้มเรื่องพลังงาน
แต่เราจะเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรม
เพื่อหยุดทุนผูกขาดที่ใช้ฟอสซิล
เอามาใช้พลังงานสะอาดที่เกิดจากพืชพลังงาน

เราต้องร่วมกันหยุดทุนผูกขาด
กับนักการเมืองโกงชาติที่เอื้อประโยชน์ให้ทุนผูกขาด

เป็นการท้าทายครั้งใหญ่ของพรรคไทยภักดี ที่จะต้องหยุดทุนผูกขาดด้านพลังงาน หยุดนักการเมืองหลาย ๆพรรคที่รับประโยชน์จากทุนเหล่านี้ และไปเอื้อประโยชน์ซึ่งถือว่าเป็นนักการเมืองโกงชาติ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราก่อติดเรื่องการเมืองกันต่ออีกสักวันนะฮะ
ข้มข้นเหมือนเดิมครับช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วนะฮะ
วันนี้คุยกับพักการเมืองน้องใหม่นะครับ

แต่ความจริงแล้วหัวหน้าพักอยู่ในการเมืองมายาวนาน
รู้จักกันดีแน่ว่าที่ผู้สมัครของพักคนหนึ่ง
วันนี้ผมเชิญมาทุกท่านก็รู้จักดีนะฮะ
พักการเมืองพักนี้ก็คือพักไทยพักดี
นโยบายต่างของภักดิ์ไทยภักดีในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
ถึงขั้นที่หัวหน้าพักบอกว่าพร้อมเป็นนายกเนี่ยนะฮะ
เป็นแบบไหนอย่างไรวันนี้ผมเชิญมาคุยกันนะครับ
เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของท่านด้วย
จากนี้ไปไทยรัฐทีวีเปิดปากกับภาคภูมิ
วันนี้แขกรับเชิญสองท่านในรายการครับ
อีกท่านหนึ่งว่าที่ผู้สมัครสอสอของพรรคคุณปราบประดนสุวรรณบางนะครับ

ตอนนั้นยังไม่ทันตั้งพักนะคุณหมอ

เราประกาศตั้งประมาณวันที่เก้าตุลาครับ

ถ้าปาร์ตี้ลิสต์ก็สี่ถึงเจ็ดเมษา
พร้อมกับยื่นบัญชีนายกด้วย
แคนดิเดตนายกไทยพักดีส่งกี่คนกี่เขตฮะ

คือตอนนี้กำลังตรวจสอบคุณสมบัติของคนบางคนอยู่

คือณขณะนี้ที่เราได้เตรียมสมาชิกของเราไว้
เพราะว่ายังไงเราก็คงคาดหวัง

ไม่ต้องถามมั้งชื่อใคร

ด้วยหัวหน้าพักเนี่ยคุณหมอวรงบอกพร้อมเป็นนายกเลย
ด้วยซ้ำครับคุณปราบประดนครับดารานักแสดงชื่อดังลง
แบบไหนฮะเขตหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ คุณปราบให้ตอบ
ดีกว่า ครับผมลงแบบแบ่งเขตเลือกตั้งครับ เขตเลือก
ตั้ง ที่ไหนฮะ ครับ ผมลงยานนาวาบางคอแหลมครับ ใน
กรุงเทพ ทำไมต้องเป็นเขตนี้ ในกรุงเทพครับ เอ่อทำไม
ต้องเป็นเขตนี้จริงแล้วอย่างที่บอกนะคือการการอาสา
เข้ามาทำงานรับใช้ ภาพของผมเป็นภาพจำอยู่แล้วว่าเป็น
นักแสดงใช่ไหมภาพของการเป็นนักแสดงเนี่ยก็คน
ผู้คนก็ได้รู้จักกันทั่วประเทศอยู่แล้วในขณะที่ควบ
คู่กับงานแสดงเนี่ยสิ่งที่ผมทำอยู่อยู่เป็นประจำแล้วก็
ต่อเนื่องมาเกิน ยี่สิบ ปีก็คือการเป็นจิตอาสาในการ
ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอยู่แล้วไปทั่วประเทศ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในภาพจำจะบอกว่าภาพจำของ
ผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าผมเป็น
ใครใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ผมเลือกที่บางคอแหลมกับ
ยานาวา มีพี่น้องประชาชนที่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ทางพรรค
เห็นควรว่าควรเป็นที่นี่นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนใน
เขตนั้นก็บอกว่าพร้อมสนับสนุน ครับ อืมผมขอเรื่องของคุณ
ปราบประดนอีกนิดนึงนะครับคุณหมอในฐานะหัวหน้าพักด้วย
คืออย่างที่ทราบว่าตอนนี้มันมีกรณีคดีความของ
คุณปราบประดนอยู่ ร่วมกันฟอกเงินใช่ไหมดี ใช่ครับ ร่วมกัน
ฟอกเงิน คดีแจ้งข้อหาผมร่วมกันฟอก ที่ ดี เอส ไอ แจ้ง
ซึ่งมันจะไปเกี่ยวพันกับคดีฟอเร็กสามดี
ของภรรยาของคุณปราบ อ่าฮะ ไม่ไม่เกรงว่าเออจะเกิด
คำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาเอาละดารานักแสดงมีชื่อ
เสียงอันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วทำงานจิตอาสาแต่
มีขดงคดีตรงนี้อยู่แล้ว เราเอามาลงสมัครสส คือจริงๆแล้วผมผม
เสริมให้เห็นภาพนิดหนึ่ง ผมประทับใจวันที่คุณปราบไป
ที่ ดี เอส ไอ ผมจำได้เคยเห็นข่าวเมื่อปีหกห้า
ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ตามข้อมูลเชิงลึกครับแล้วก็
เห็นมาอีกทีวันที่เจ็ดมีนาที่ไป ผมมีความรู้สึกผม ครับ
คุยกับเพื่อนเพื่อนเฮ้ยผมว่าคนที่กล้านะ แล้วคนที่ถูก
กล่าวหาว่าเราต้องแยกเรื่องการผิดการช่อกงออกนะ
เรื่องการฟอกเงินครับให้คนคนนี้ไปถึง ดี เอส ไอ ด้วย
ธรรมชาติแล้วคนผิดไม่กล้าไปสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐ ที อืม
ผมถามกลับระหว่างประชาชนรังแก่เจ้าหน้าที่รัฐ
หรือเจ้าหน้าที่รัฐรังแก่ประชาชน ความรู้สึกแรก
เลยที่เห็นผมเชื่อว่าเขาถูกรังแก่ตอนนั้นยัง
ไม่รู้จักกันเหรอ เห็นจากข่าว อืม ไม่รู้จัก เห็นจากข่าว แล้ว
ผมมีความสุขว่าพรรคเรามีนโยบายปราบโกง ดู ครับ
เขาพร้อมที่จะมาสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบ
โกง เราเลยประสานฮะ ครับ แล้วผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าหลัง
จากที่ได้มีการพูดคุยด้วยพื้นฐานเรามีนักกฎหมายอยู่หลาย
คนนักกฎหมายได้คุยคุณปราบรับทราบนะเชื่อไหมเขาทำ
รายงานเสนอผมนะ นี่คือรายงานของพรรคที่เสนอผมแล้วสรุป
นี่เผื่อผมเกรงไว้ว่าถ้ามีการ กะว่าจะต้องถูกถามแน่
ใช่นี่คือคือเนื่องจากว่าเราเราเป็นพักการเมืองเรา
ต้องรอบคอบ แม้สัมผัสแรกเชื่อว่าคุณปราบถูกรัง
เพราะว่าไม่มีทางหรอกที่คุณปราบจะไปท้า
ดีเอสไอ เพราะเขามีอำนาจเยอะ แต่หลังจากที่คณะ
ทำงานที่เป็นฝ่ายกฎหมายมีทั้งอดีตอายการและ
มีทั้ง นักกฎหมายทั่วไปได้มีการพูดคุยเขาทำรายงาน
สามหน้าให้ผมดูให้ผมได้อ่าน และบทสรุปชื่อว่า ครับ
ปราบถูกรังแก ทำให้ผมสบายใจตรงนี้ อืม ซึ่งซึ่ง
ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะฮะโดยโดยตัวกฎหมายแล้วก็
คุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอเนี่ยคืออันนี้เขา
ยังมีคุณสมบัตินะเพราะว่าแค่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็น
ผู้ต้องหาใช่ไหมต้องนู่นนะฮะสารดีกาอย่างนั้นใช่ไหม
ในการพิพากษา ผมผมแถมอีกนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้เห็น
ภาพกับคุณปราบวันนี้คุณปราบแค่ถูกรังแก่เอาใช่อย่างนี้เหรอ
คุณปราบแค่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาบทสรุปฟ้องไปฟ้อง
ยังไม่รู้เลยนะถ้าเรามาเทียบกับหลายหลายคนที่เป็น
นักการเมืองถูกศาลฎีกานักการเมืองตัดสินแล้วอันนั้น
หนักกว่าเยอะงั้นถ้ามาเปรียบเทียบขนาดนี้นะคุณ
ปราบยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และพฤติกรรมที่คุณปราบแสดง
อย่างชัดเจนแบบท้าทายอำนาจรัฐเลยเนี่ยผมเชื่อว่า
คุณปราบบริสุทธิ์นี่คือความเชื่อ ผมชอบตรงนี้
อย่างไรที่คุณหมอบอกว่า สังคมต้องหันมานั่ง ยังไงฮะ
มองแล้วว่า ผมเนี่ยตัวคนเดียวเนี่ย ตัวเล็กๆคนเดียว
เนี่ยกำลังจะรังแก่หน่วยงานของรัฐเหรอกับหน่วยงานของรัฐกำลังรังแก่
ประชาชนเออมันมันช่างเป็นคำพูดที่เปรียบคานอำนาจกันได้เห็น
ผมต้องการไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง ที่ถูกแจ้งข้อ
ถูกแจ้งก่อหาเพราะผมอยากรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว
เพราะว่าโดยส่วนตัวด้วยความ มันไม่คืบหน้า มันไม่คืบ
ผมไปถามก็โยนกันไปโยนกันมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สอบถามนะ
ถามทุกอย่างว่าผมจะทำยังไงเพราะว่าผมทำหากินไม่ได้
ถูกไหมมันกระทบกับผมแล้วที่คุณเอาเอาทุกอย่างมาแขวนบนหน้าผากผมว่า
ประชาชนไม่ได้มองหรอกเพราะว่าผมเนี่ย
หรือที่กระทรวงยุติธรรมก็ได้ยกกันมาเป็นทั้งกองทัพเลย
ดีเบตกับผมก็ได้เรื่องคดีที่ผมโดนอยู่เนี่ย
ผมจะนั่งคุยกับคุณนั่งโต้กันตรงนี้เอาหลักฐานหลักฐานที่คุณมีทั้งตึกเนี่ย
เอาออกมาทั้งตึกเลยกับหลักฐานที่ผมมีก็เอามาจากคุณนั่นแหละ
เดี๋ยววันหน้าผมเชิญมาดีเบตเรื่องนี้แต่เอาตรงนี้ก่อนเถอะ
ไม่คิดว่าตรงนี้มันจะทำให้เป็นจุดด้อยของเราหรือว่าทำไมมีคดีติดตัวมาลง
เลือกตั้งสอสออะไรอย่างนี้ นั่นแหละผมมองว่า ผมอยากให้เอาเรื่องนี้แหละ
เรื่องที่คนมองว่าเป็นจุดด้อย จุดบอดเพราะว่าผมติดติดค้างเรื่องผิดหรือไม่ผิด ครับ
ผมอยากให้สังคมได้จับตามองกับคดีนี้โดยเอาตรงนี้แหละขึ้นมาเป็นจุดที่อยากให้ขุดคุยอยากให้จับ
อยากให้จับประเด็นนี้ขึ้นมาเลยเรื่องคดีผมนี่แหละแล้วมาวัดเรามาวัดกันเลย
มาวัดกันเลยว่าผมผิดจริงหรือไม่จริงอย่าปล่อยข้ามอย่าปล่อยผ่านให้มันจบ
ให้มันเงียบหายไปเฉยผมความต้องการของผมคืออย่าให้มันเงียบหายไปเฉยกับคดีนี้
เอาให้สุดฮะว่าผมผิดจริงไหมนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
เราคิดว่าเราไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมาลง ลงสมัครสอสอซะเลยกับพรรคไทยภักดีอย่างเงี้ย
คือจริงตอนแรกอย่างที่บอกนะครับผมที่ผมเคยให้ข่าวไปแล้วว่า
ผมไม่มีภาพการเมืองอยู่ในหัวผมไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักการเมือง
หรือจะเล่นการเมืองหรือจะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง

ปัจจุบันอายุห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ไม่เคยคิดเลยว่า จะใช้ชื่อเสียงการเป็นดารานักแส ห้าสิบสี่แล้วครับ ไม่อยู่ในหัวเลยฮะปฏิเสธมาตลอด
มาเล่นการเมืองดีกว่า ผมรังเกียจฮะ ผมผมก็เลย
มีความรู้สึกมันไม่ใช่ทางผม ก็ถึงวันที่ที่ ผม แล้ววันนี้ทำไมเข้ามา ผมชวน หัวหน้าพรรคชวน คือผมมีความรู้สึกผมคุยกับทีมกฎหมาย
เราเอาจริงพักเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการเยอะ
ผมมีผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจลองเช็คดิ

ทุกคนโดยพื้นฐานประเมินให้ผมฟังว่า

แล้วยิ่งข้อมูลหลายอย่างข้อมูลเชิงลึกนะครับ

มีความพยายามตบทรัพย์ผมไม่ลงรายละเอียด
ประเด็นที่เป็นข้อสงสัยที่สรุปให้ผมได้อ่านว่า

แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าอย่างนี้สนุกนะ

แล้วผมเพิ่งย้ำอยู่เสมอว่ากระบวนการรังแก่ประชาชนจากเจ้าหน้าที่รัฐมันมาก
แต่โอกาสที่คนคนหนึ่งไม่มีอะไรเลย
อย่างนี้ชวนเข้ามามาช่วยกันในการปราบโกงดีกว่า

เพราะว่าเป็นนโยบายพักด้วยใช่ไหมในการหาเสียง

ตั้งเป้าตั้งความหวังว่าไทยพักดีลงเลือกตั้งครั้งนี้

อย่างน้อยให้เสนอชื่อผมเป็นนายกได้นั่นคือยี่สิบห้าเสียงขึ้น
ของของสภา ยี่สิบห้าเสียงต้องได้

ท่านคึกฤทธิ์เป็นนายกมาแล้วสิบแปดเสียง
วันนี้อนาคตการเมืองยิ่งวุ่นวายแบบนี้
อาจจะเจอยี่สิบห้ายี่สิบหกเสียงหมอวรงเป็นนายกครับ
ที่ประกาศว่าพร้อมเป็นนายกไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย

ที่ว่านโยบายสุดยอดของพักไทยพักดีเนี่ย

หัวหน้าพักคุณหมอวรงบอกว่าตั้งเป้าได้สอสออย่างน้อยยี่สิบห้าคน
เพื่อจะได้ผลักดันให้นายกให้หัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นนายกได้ แล้วก็พร้อมด้วย ครับ ครับ
ถ้าคนจะเลือกก็ต้องดูจากนโยบาย นโยบายของพรรคไทยภักดีเลือกตั้งครั้งนี้เป็นยังไงฮะ ครับถูกต้องครับ
จริงแล้วหลักเราจะยืนอยู่สามปนะ
ก็คือการ สามปอเหรอพูดแล้วตกใจ
แต่หลักสามปเราคือการปกป้องการปราบโกงการปฏิวัติโครงสร้างของประเทศ
โดยเฉพาะเรื่องทุนผูกขาดผมมองว่าทุนผูกขาดทุนสามานคือปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องการสื่อสาร
แล้วก็ปัญหาเรื่องราคาไฟฟ้าราคาพลังงานและราคาอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร

อันนี้ก็มีครับอ่าไหนลองลองเล่าให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างผมเห็นมีค่าไฟครัวเรือนสองบาทห้าสิบอะไรพวกนี้
ผมเชื่อเห็นภาพกันว่าเราจะเห็นป้ายของภาคไทยพักดี
ที่บอกว่าไฟฟ้าครัวเรือนสองบาทห้าสิบอ่านะฮะ

แก๊สหุงต้มเราประกาศสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อถัง
ในขณะที่ขณะนี้เนื้อแก๊สจริงมันสี่ร้อยยี่สิบสามบาท
คือวันนี้เนี่ยโครงสร้างการของพลังงานประเทศ

ฟอสซิลผมยกตัวอย่างคือแก๊สธรรมชาติ

ถ้าทุกพักการเมืองไปในระบบนี้

ขายไฟต่อหน่วยให้ให้หน่วยงานรัฐแปดถึงเก้าบาทต่อหน่วย
กฟผขายประชาชนสี่บาทเจ็ดสิบสอง
ลองคิดภาพนะครับว่าอนาคต
ตอนนี้กรฟภเป็นหนี้อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นล้าน
ถ้าตราบใดที่คุณยังยึดติดกับฟอสซิล
ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนราคาไฟฟ้าก็จะแพง
สิ่งที่ไทยภักดีกำลังทำอยู่เนื่องจาก
เป็นความโชคดีที่โลกต่อต้านภาวะโลกร้อน

เราต้องการทำให้สังคมเป็นคาร์บอนต่ำ
โชคดีที่พลังงานสะอาดของเราเนี่ยไม่เพียงแต่ว่า

หรือเป็นเรื่องพลังงานลมซึ่งข้อจำกัดมันเกิดเยอะ

ทำไมกระทรวงพลังงานไม่เปิดโอกาสให้พืชพลังงาน
ผลิตไฟฟ้าราคาถูกให้กับประชาชน
จากรายงานที่ขณะนี้เรามีการจดสิทธิบัตรระดับโลก
งั้นต้นทุนไม่ถึงหนึ่งบาทเราสามารถขายให้กับประชาชนได้สองบาทห้าสิบ

ตรงนี้เลยฮะเท่ากับว่าเราจะต้องเปลี่ยนระบบการผลิต
จากการที่จะเอาแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศ

งั้นอนาคตวันนี้มันมีแต่รถไฟฟ้าใหญ่
สิบกว่าโรงใช้งานจริงประมาณเจ็ด
ถ้าอนาคตเราปรับสภาพเป็นพลังงานสะอาด

มันจะทำให้เกิดความเข้มแข็งของสังคมของชุมชน

อนาคตผมจะไม่นำเข้าน้ำมันดิบเข้ามา

ขณะนี้รถไฟฟ้ากำลังพัฒนาไปเยอะมาก

แต่ถ้าคุณยังชาร์จไฟฟ้าที่เป็นฟอสซิล

ดังนั้นสิ่งที่ไทยพักดีจะทำ
เราแก้แผนพลังงานสะอาดนิดเดียว

คุณเพิ่มเติมพลังงานจากพืชพลังงานจบ
สิ่งที่ผมต้องถามผ่านรายการไปว่าทำไมกกพหน่วยงานของ
กระทรวงพลังงานคุณไม่ใส่คำว่าพืชพลังงานอยู่ในแผนพลังงานของประเทศ แค่คุณเพิ่มเติมเป็นหนึ่งบรรทัดจบเลยประเทศเดินหน้าได้เลย อันนี้ง่ายๆของหลักการ

มันทำได้เลยนี่วันนี้เทคนิคพืชพลังงาน

หลายคนอาจจะไม่ทราบโรงไฟฟ้า
จากพืชพลังงานในประเทศไทยขณะนี้มีประมาณสักยี่สิบโรง

เสนอเข้ามาเป็นร้อยเป็นร้อยนะ

จากพืชพลังงานที่ทำขณะนี้ สามถึงสี่ บาท
ต่อหนึ่งหน่วยเราเหลือไม่ถึงหนึ่งบาท

เป็นพลังงานสะอาดสามารถได้คาร์บอนเครดิต

หรือประมาณสองบาทห้าสิบ ครับ ทำไมไม่ให้ นี่คือ

คือผมจะบอกเลยว่านี่ขณะนี้เรากำลังเดินในทิศทาง
โลกกำลังกำหนดด้วยนะโลกกำลังจะไปในทิศทางพลังงานสะอาด
แต่คุณกำลังมายึดติดกับฟอสซิล เราต้องมาร่วมกันก้าวข้ามฟอสซิล
อืมปากของพวกท่านเวลาพูดว่าจะต้องก้าวข้ามฟอสซิล
แต่ท่านก็ สนับสนุนฟอสซิลอยู่ แต่เราถึงมาบอกว่าทิศทางที่เราจะทำ
คือทิศทางของพืชพลังงานซึ่งเป็นหนึ่งในของพลังงานสะอาดที่เป็นจุด
เข้มแข็งของประเทศครับและผมต้องการจะชี้ให้เห็นนะฮะ
หนึ่งไฟฟ้าราคาถูกสองแก๊สถุงต้มจะเหลือสองร้อยยี่สิบห้าบาท
อืม สามปุ๋ยยูเรียจะเหลือเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจาก พันสี่ พันห้า
อันนี้เรื่องพลังงานมันจะมีผลต่อพี่น้องเกษตรกรครับ
เพราะเกษตรกรจะเป็นผู้ปลูกพืชพลังงานส่งเข้าสู่ระบบในการผลิตพลังงานของประเทศ
เราก็ไม่ต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากจากซาอุจากเมียนมา
อนาคตน้ำมันดิบมันต้องนำเข้าเกษตรกรก็จะปลูกโดยที่เราจะมีหลักประกันกำไรให้ไร่หนึ่ง
หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทต่อไร่ ประกันราคาเหรอ
ประกันรายได้เขาเลยประกันกำไร ผมใช้คำว่าประกันกำไร ประกันกำไร
ใช่ถูกต้องจำนำข้าวไม่มีนะไม่มีฮะอันนี้เป็นการให้กำไรที่เกิดขึ้นจากผลผลิตที่เกิดขึ้นจริง
อืมเพราะทีมงานที่ทำให้เราเนี่ยเขาทำเรื่องนี้มาเป็นสิบปี
เอาตัวเลขมาชี้ให้เราเห็นแล้วว่าเกษตรกรจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ต่อไร่ ต่อปี ซึ่งเหนือกว่าข้าวเยอะ นี่คือกำไรนะ ต่อไร่ นี่คือกำไรด้วยนะ
ผมถึงบอกเลยว่าประชาชนแทบจะไม่ต้องลงทุนพี่น้องเตรียมดินครั้งเดียวอืม
ปลูกเสร็จหากินกินได้ยาวถึงสิบปีมีหน้าที่ลดน้ำปุ๋ยรัฐบาลเตรียมให้
น้ำรัฐบาลช่วยเสริมให้มีหน้าที่ลดน้ำ เพราะวันนี้โลกต้องการพลังงานสะอาดเยอะมาก
นี่คือทิศทางที่นอกจากพลังงานราคาถูก
เกษตรกรมีรายได้ครับผมชี้เห็นนะฮะไปไหนต่ออ่า
ถ้าเราลดพืชอาหารมาแบ่งเป็นพืชพลังงาน demand supply
ข้าวราคาสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันมันเยอะครับ
ข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังทุกอย่างราคาดีขึ้น
ผมเชื่อว่าจะนำไปสู่การปลดหนี้เกษตรกรได้ภายในสามปี โอ้โห
ภายในสามปีเลย แต่มันต้องเป็น ผมคำนวณตัวเลขให้ได้เลย
เป็นโมเดลเป็นสเต็ปอย่างที่คุณหมอวรงบอกใช่ไหมครับ
ถูกต้องมันจะต้องค่อยขยับไปเรื่อย
เพราะที่เรากำลังจะเปลี่ยนประเทศนะ
จะกลายเป็นจากประเทศที่เป็นเกษตรเพื่ออาหาร ครับ
เราจะเป็นเกษตรอาหารและเกษตรเพื่อพลังงาน
เราจะพึ่งพาตัวเองได้ทั้งสองอย่าง และนำไปสู่ประเด็นที่สามเนี่ย
ผมว่านี่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญที่เรียกว่า
ทุกคนจะนึกถึงเงินที่รัฐบาลแจก อ่าไทยภักดีมีไหมอ่า
เพิ่มค่าแรงเพิ่มบำเน็ตเพิ่มบำนานอะไรต่าง
ประชานิยมอะไรพวกนี้มีไหม เราเอาความยั่งยืนอย่างเดียว
ไม่มีเลยเหรอ เราไม่สนใจพวกนี้เพราะเราเชื่อว่านี่จะนำไปสู่ความ
อยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน ยกตัวอย่าง วันนี้ประเทศเรามี อืมครับ
สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่ พืชที่ปลูกขณะนี้ไม่เกินร้อยห้า
สิบล้านไร่พื้นที่ลกล้างเบ็ดเสร็จประมาณร้อยเจ็ดสิบล้านไร่ ครับ
นึกภาพผมให้ทำนาลดลงประมาณสักสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อให้เพียงพอแล้วเก็บไว้เพื่อความมั่นคง
ผมยกตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราเอามาทำพลังงานสะอาดให้ประเทศประมาณเก้าสิบล้านไร่
อ่าไล่หนึ่งหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเก้าสิบล้านไร่เท่ากับเงินประมาณเก้าแสนล้าน
ถึง หนึ่ง ล้านล้านต่อปีนะ ไหลลงสู่พี่น้องเกษตรกร
การกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นกระจายทุกหย่อมย่า
กิจการการค้าการขายของในเมืองก็จะดีขึ้นเพราะว่าเกษตรกรมีรายได้
ย้ำว่าไม่ได้ใช้ภาษีแม้แต่บาทเดียว
ในปีสองศูนย์ห้าศูนย์มันจะเร็วเพราะส่วนใหญ่มันเกิดจากพลังงาน

และผลกระทบสุดท้ายตัวที่ห้าคือเรื่องสังคมประชาชนมีรายได้
ความเหลื่อมล้ำ ลดลงแน่นอนพี่น้องที่ต้องมาทำงานในกรุงเทพ
กลับไปทำการเกษตรที่บ้านอืม
รายได้มั่นคงสังคมจะดีขึ้นประเทศจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อ่า
แค่นโยบายนี้นโยบายเดียวนะ ผมถึงบอกต้องเกิดให้ได้นะ

ถ้าเกิดไม่ได้ประเทศจะอยู่แบบนี้ อันนี้แง่เศรษฐกิจพลังงาน
เรื่องการดูแลเกษตรกรหรือว่าสังคม ครับ
ปราบโกง สังคมไทยนี่เป็นปัญหาใหญ่นะ

คือผมเอาหลักนี้ก่อนคือที่เราเอาเรื่องปราบโกงเป็นหัวใจใหญ่
เนื่องจากว่าวันนี้การโกงมันเกิดขึ้นทั้งหมด
ทั้งระบบการเมืองแล้วก็โครงข่ายราชการ
ผมถึงบอกว่ามีแต่ราชการที่รังแก่ประชาชน
ไม่มีหรอกที่ประชาชนอย่างนี้จะไปท้าทายราชการ
ยิ่งถ้ามีข้อสงสัยยิ่งกลัวกันใหญ่ จะไป
จะไปกล่าวหาราชการเขามากเกินไปหรือเปล่า
ผมพูดในหลักการผมถามตรงว่า ถาม
ถามซิว่ามีการเรียกสินบนเงินแต้โต้กันเยอะไหม

วันนี้กฎหมายกำหนดไว้ว่า เจ้าหน้าที่รัฐประชาชนที่จ่ายสินบนเนี่ยผิดทั้งคู่

ประชาชนก็ต้องจ่ายจ่ายเสร็จก็ต้องเงียบ
เพราะว่าถ้าไปโวยวายผิดทั้งคู่อีก อืม
จะแก้กฎหมายให้ประชาชนเป็นผู้เสียหาย

เก็บหลักฐานไว้แล้วไปร้อง
ดูที่คุณจะกล้าไหมนี่คือประเด็นที่หนึ่ง

พวกนี้จะจ่ายเงินสด โดยเฉพาะแบงค์พัน

เช่นโครงการรถไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเรียกกันทีเนี่ย
ห้าพัน ล้าน พวกนี้เงินสดนะ
ใช่ดูท่านประหลัดกระทรวงคมนาคมคนหนึ่งสิ

ที่เคยเป็นข่าวไม่รู้กี่ร้อยรังหลายร้อยรังแบงค์พันธุ์ทั้งนั้นเลย

สังคมดิจิทัลเราใช้โทรศัพท์มือถือ
ในการโอนเงินค่าใช้จ่ายต่างได้ง่าย
คนสุจริตไม่ได้เดือดร้อน
เงินสีเทาหรือว่าคนทุจริตก็จะเดือดร้อน

และอนาคตเราอาจจะยกเลิกแบงค์ห้าร้อย

เพื่อที่เวลาจ่ายจ่ายสิน สวยสวยต่าง

อย่างมากหอบอะไรแบงค์ร้อยแบงค์เงินเหรียญ
เพราะถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเงินสดแล้วมันไม่มีหลักฐาน
มันมีหลักฐานอยู่ มันมันหาเงินสดยากมันไม่มีแบงค์พันแบงค์ห้า ร้อย พอต้องโอนกันปุ๊บ ถ้า เรายกเลิกพวกนี้ไปแล้วเนี่ยคุณ ต้องโอนป่ะหลัก
ฐานมีแล้ว สมมติสมมติพันล้านนะพันล้านถ้าเป็นแบงค์พันเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าแบงค์ร้อย
ขนต้องรถพ่วงรถกี่คันนะในการ อันก็โอนดีกว่าพอโอนก็
มีหลักฐาน เอาจะแก้อย่างนี้ เป็นหลักฐาน แก้อย่างนี้แล้วหัวใจสำคัญอีกข้อหนึ่งคือ
ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ
อย่าว่ารัฐอย่างเดียวครับแม้แต่วงการอายการ
วงการศาลก็มีปัญหานี้เยอะ

ที่ไม่ให้ไปรับตำแหน่งที่ปรึกษากับเอกชน

นี่นี่คือโครงสร้างหรือว่าแนวทางที่

คุณคุณปราบนี่คือมุ่งเข้ามาคือ

ผมมีความรู้สึกตามความเชื่อของผมที่คิดมาตลอดที่ผมพูดมาตลอดว่า
ผมรังเกียจเรื่องการเมืองผมรังเกียจนักการเมือง
เพราะผมมีความรู้สึกว่าจากอาชีพที่ผมทำอยู่มันได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ใกล้ชิดนะฮะ
ปราบโกงอย่างนี้เลยใช่ไหม อืม ใช่ครับ ก็คือเราได้มีโอกาสใกล้ชิดเราได้เห็นการ การปฏิบัติตัว
ที่มันเป็นภาพที่เราเห็นว่ามันเป็นองค์กรที่ร่วมมือกันจับมือกัน
เมื่ออำนาจอยู่ในมือรัฐอำนาจอยู่ในมือพวกเขาผมมีความรู้สึกว่าต่อให้ประเทศชาติจะเดินไปทางไหนก็แล้วแต่
คุณจะมีคนเก่งอยู่ทั่วประเทศผมผมผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่งที่เข้ามาอาสารับใช้บ้านเมือง ทุกคนเป็นคนเก่ง
แล้วก็ทุกคนมีความสามารถทุกคนมีโปรเจกต์ดีมีโครงการดี
อย่างที่คุณหมอมี โปรเจกต์ของคุณหมอเรื่องเรื่องตรงที่คุยมา
มันก็จะแตกต่างจากพักอื่นส่วนพักอื่นโปรเจกต์เขาไม่ใช่ไม่ดีนะ
เขาก็ดีก็หลายพักผมก็ว่าดีแล้วก็พูดกันมาเยอะเหลือเกิน
มันยังตรวจสอบกันไม่ได้เลยจะบอกจะบอกว่ามาปราบโกง

คือนโยบายที่คุณหมอบอกมาเรื่องเรื่องวิธีการปราบโกงปราบทุจริตเนี่ย
ตรงนี้คุณปราบมองว่าทำได้ ทำได้
เชื่อว่าทำได้แล้วก็ได้ผล ทำได้แต่ว่าต้องออกมาทำกันนะ
อย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาของผมเริ่มมีคนอินบล็อก
มีคนเริ่มเข้ามา คือประชาชนเริ่มตื่นตัว
เริ่มตื่นตัวว่ามันมีคนสู้ถูกไหมฮะ
คุณหมอหยิบจับผมขึ้นมาแล้วให้มามีบทบาท
เพราะคุณหมอบอกว่าปราบที่วิธีที่ปราบต่อสู้อยู่
มันขาดผู้กล้าที่ต่อสู้กันแบบนี้
แล้วมันเป็นประโยชน์กับแผ่นดินกับประเทศชาติ
เพราะว่าผมกับคุณหมอเห็นตรงกัน
ที่ผมเห็นตรงกับคุณหมอแล้วเป๊ะเลยที่ผมบอกว่า

คนที่ผมรังเกียจก็คือพวกนักการเมืองและข้าราชการ
ก็คือมันคอลลับชั่นมันโกงต่อให้เก่งกันแค่ไหน
ต่อให้คนทำงานระดับประเทศจะเก่งอย่างแค่ไหนก็แล้วแต่
แต่มันยังสอดแทรกไว้ด้วยความโกงความคอรัปชั่นของคนเนี่ย
มันไม่มีทางทุกอย่างไม่มีทางสำเร็จ
มันเป็นต้นเหตุของทุกปัญหาในบ้านเมืองนี้
ไม่ว่าจะเรื่องของของเรื่องของความขัดแย้งในบ้านเมือง
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องไม่ว่าจะเศรษฐกิจไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
เพราะคนเหล่านี้มันกระจายไปทั่วทุกองค์กรฮะอืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนเหล่านี้หรือมันน้อยลง
ก็คือประชาชนต้องลุกลุกฮือขึ้นมา
ผมกำลังเป็นคนที่แบบจะปลุกระดมให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาว่า

หัวใจสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมีประวัติที่ซื่อสัตว์สุจริตนะ
ไม่ใช่คุณเคยโกงแล้วมาบอกว่าจะปราบโกง

แล้วมารอบนี้บอกว่าจะมาปราบโกงไม่ได้

พิสูจน์ได้หมดว่าพวกเราของจริงในการต่อสู้กับพวกการโกงครับ

แต่ที่สำคัญคือมันต้องได้ทำด้วย

พักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ

คุณหมอวรงค์แล้วก็คุณปราบประดนนะครับ
คือนโยบายต่างที่คุยกันมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

ไม่อย่างนั้นมันจะจะผลักดันยังไงใช่ไหมฮะ

มองว่าโอกาสของไทยพักดีหลังหลังจากเสร็จเลือกตั้งนะถ้าสสเป็นไปตามที่
เป้าหมายที่วางไว้ที่คุณหมอวรงค์บอกเนี่ย คิดว่าโอกาสของพรรคในการที่จะเป็นรัฐบาลมากน้อยขนาดไหน ครับ คือผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนตรงไปตรงมา ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชน อืม อืม

แล้วผมก็เชื่อว่าในทีมพวกเรามันได้รับการพิสูจน์แล้ว

พี่หยมคือเลขาธิการพักปราบการบินไทย

นี่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน

ดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อ

ประชาชนเลือกเราเข้าไปจนกระทั่งสามารถเข้าไปทำหน้าที่ได้

เพียงแต่จะเป็นโมเดลต้นแบบของการทำงาน
เพื่อดูแลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
พี่น้องจะติดใจไทยพอดีไปจนตายจริง

นี่คือสิ่งที่เราบอกกับพี่น้องประชาชนเลยว่า

เพราะเราได้พยายามสื่อสารด้วยหัวจิตหัวใจ

งั้นนโยบายที่เราสื่อสารให้กับพี่น้อง

หรือแม้แต่เรื่องปากท้องเรื่องพลังงาน

ซึ่งเราก็จะสู้กับทุนผูกขาดพลังงาน

ที่ประกาศชัดเจนว่าต้องหยุดทุนผูกขาด

ไทยพักดี ร่วมกับใครได้บ้าง

เป็นพักการเมืองที่ไม่ใช่พักการเมือง

ผมว่าเป็นการทำลายระบบประชาธิปไตย
เป็นการทำลายระบบภาคการเมือง

คือพักการเมืองเราเข้ามาคุณปราบเข้ามาเนี่ย
เราต้องดูคัดกรองคนขึ้นมา

นี่อยู่ระบบพักกันมาอย่างนี้มันไม่ใช่
และที่ผมบอกทำลายกระบวนการประชาธิปไตย

คุณบอกคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตย

คนจนติดคุกคนรวยหนีไปต่างประเทศ

ยิ่งสารดีการนักการเมืองตัดสินแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นนักประชาธิปไตยคุณต้องเคารพ

งั้นถ้าตราบใดคุณทำลายกระบวนการประชาธิปไตยด้วยตัว

พวกคุณกำลังทำลายประชาธิปไตยอ่าเดี๋ยว

เพราะพวกคุณวิเคราะห์โครงสร้างสังคมไทยผิด

คือการที่คุณพยายามบ่งบอกว่า
สถาบันหรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นปัญหา

มันพัฒนาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าถึงวันนี้

ไม่ใช่รัฐบาลกลุ่มทุน

จริงเรามองว่าทุนสามานทุนผูกขาด
กำลังครอบงำทุกอย่างที่ทำให้เกิดปัญหา

คุณหมอวรงค์ที่ไปบอกคนที่อยู่

อาจจะเป็นก้าวไกลเป็นเพื่อไทยก็แล้วแต่เนี่ย

มันต้องดูว่ามันมีคนที่สร้างพฤติกรรม

มีคนที่พฤติกรรมที่ไม่ดีก่อนไหม

แล้วสารรับนูลก็มีคำวินิจฉัยแล้ว

คือเรื่องพวกนี้ทำให้เป็นเหตุผลที่

ถูกต้องชัดเจนฮะ คือคือพี่อุ๋ยผมเสริม

เราเข้าใจคำว่าบริบทของคำว่าปกป้อง
ถ้าไม่เกิดเหตุอะไรที่ต้องปกป้อง

ที่ที่มันไม่ถูกต้อง ถูกไหมมันไม่ถูกต้องแล้วดึงเข้ามาเกี่ยวข้องเราต้องออกมาปกป้องไม่ใช่หน้าที่เฉพาะของพวกเรานะ มันเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนในบนแผ่นดินนี้ ครับ อ่า สมมติคุณปราบก็ก็เห็นเหมือนกับ หัวหน้าพรรคเหมือนกับ พรรค เห็น ตรงกันครับ ใช่ครับ ครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกมาปกป้องมันไม่ใช่หน้าที่ของคนที่เป็นแค่ แค่นักการเมืองหรือ

ออกมาปกป้องต่างไปกล่าวหาว่าเขาเป็นพวกชังชาติ
ออกมาปกป้องพลเอกประยุทธ์ปกป้องคอสชหรือเปล่า

คือเราพูดถึงความถูกต้อง
อะไรที่เป็นความถูกต้องเราจะมาช่วยชี้แจง
แต่ตอนนี้พอพอมาเลือกตั้งเนี่ยบิ๊กตู่บิ๊กป้อมแยกกันสองพัก
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาอะไรที่เป็นความถูกต้องเราจะช่วย
แต่อะไรที่ไม่ถูกต้องเช่นคุณไปเอื้อกับทุนผูกขาดเรื่องพลังงาน
คุณไปเอื้อเรื่องทุนสื่อสารอย่างนี้เราออกมาวิภาควิจารณ์ตลอดเลยนะ
วิภาควิจารณ์รัฐบาลชุดนี้เรื่องเหล่านี้ตลอด
แม้สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ในเชิงนโยบาย รัฐบาลบิ๊กตู่ก็วิจารณ์ใช่ไหม
ผมก็วิจารณ์หนักด้วยนะผมท้ากระทรวงพลังงานอยู่ตลอด
แต่วันนี้เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง เวลาโหมดเลือกตั้งแล้วทุกคนต้องเป็นตัวตนของตัวเอง
ผมคือหมอวรงค์พวกเราคือนี่ปราบนี่คือพรรคไทยภักดี
เราต้องต่อสู้ในนามไทยภักดีงั้นไทยภักดีเสนอผมหมอวรงค์เป็นแคนดิเดตนายก
ทุกคนเป็นคู่ต่อสู้แต่หลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้ว เรามาคุยกันได้
เพราะยังไงหลังจากเลือกตั้งเสร็จเราเป็นแนวร่วมกันแล้วมาเจรจากัน
หลังจากเลือกตั้งเสร็จเอาจำนวนสอสอมาดูกันก่อน

ถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลฝั่งนั้นมาชวนไม่เอา

ใครรวบรวมเสียงข้างมากได้เราเราโอเค
คือถ้าพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรรวมเสียงข้างมากได้แล้วต้องโหวตเลือกพลเอกประวิตร
ผมก็เอาพลเอกประวิตรแต่ถ้าพล เอกประยุทธ์ เป็นคน ได้ ถ้ารวม ไทยสร้างชาติ รวมเสียงข้างมากได้แล้วต้องโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์
ผมก็โหวตพลเอกประยุทธ์ได้ไม่มีปัญหา ถ้ามันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาทุกคนบอกต้องหมอวรงค์ในสถานการณ์แบบนี้
ผมก็พร้อม หาใครไม่ได้ต้องเป็น หมอวรงค์ ก็พร้อม ถูกต้อง มันเกิดขึ้นมาแล้วการเมืองไทย
อะไรถึงมั่นใจว่าว่าพร้อมเป็นนายก คือคนเราเนี่ยเวลาจะลงสนามแข่งขันคุณต้องมั่นใจสิ
ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณนอนอยู่บ้านงั้นผมบอกน้องทีมงานทุกคนเราเนี่ยวันนี้ต้องพกหัวใจมาเต็มร้อยนะ
สิ่งที่เราถ้าเราสื่อสารให้ประชาชนเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจเราต้องเชื่อ
เมื่อเราเชื่อว่าเราจะทำได้ประชาชนจะเชื่อเหมือนเรา
คุณปราบฮะสุดท้ายมั่นใจขนาดไหนลงสอสอเขตยันอาวาบางคอแหลมใช่ไหม
ครับคือถ้าพูดถึงอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่า
ความตั้งใจของผมคือการตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่
เพื่อเพื่อพี่น้องประชาชนในส่วนของการปราบทุจริตคอร์รัปชัน
ผมเน้นย้ำมากเลยข้อนี้เพราะฉะนั้นการจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
ของการทำงานในเชิงการเมือง
ผมอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าตรงนั้นมีทุจริตคอร์รัปชัน
หรือใครมีทุจริตคอรัปชั่นตรงนั้นผมพร้อม ผมพร้อมเตะตัดขา

ความมั่นใจเวลาลงมันต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วครับ
ผมมั่นใจว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มมองเห็นแล้ว
กระแสตอบรับที่มีต่อตัวผมผมเริ่มมองเห็นแล้วทุกคนให้กำลังใจ
ผมรับรู้ด้วยตัวเองเพราะว่ากำลังใจมันเริ่มมาหาผมแล้ว
เพราะเขารู้แล้วว่าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าผมไม่ไม่ใช่ของจริงขนาดนี้
ผมไม่ออกมาต่อสู้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นเริ่มกำลังใจ
เริ่มมาความหวังเริ่มมีใช่ไหมความหวังเริ่มมีที่มองว่า

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง